รวมใจกันแน่นอนนะครับต้องเล่นเหมือนเกมนัดชิง

ไม่งั้นตกรอบนะครับร่วมส่งใจเชียร์ครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณวิริวิทย์เจริญเชื้อครับ
ผมอยู่ที่แซนดูนนะครับสถานที่ที่น่าสนใจที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ประเทศกาตาร์นะครับ
ในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็ประกาศนะครับว่าเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกที่จะพบกับเกาหลีเหนือนั้น
ลูกทีมจะต้องเล่นเหมือนการเล่นในรอบชิงชนะเลิศครับ
ความเคลื่อนไหวของทัพนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
หลังจากที่แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไปศูนย์ประตูต่อสี่
ทำให้ต้องลุ้นนัดสุดท้ายกับเกาหลีเหนือในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
โดยโค้ชซิโก้ได้ให้นักเตะพักผ่อนด้วยการลงสระว่ายน้ำ
สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเพื่อฟื้นฟูร่างกายโดยไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อม
ทางด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญสือใหญ่ก็ได้เปิดเผยว่า
หลังจากทราบผลการแข่งขันของทีมชาติเกาหลีเหนือกับซาอุดีอาราเบีย
ที่เสมอกัน สาม ประตูต่อ สาม นะครับว่า
ทำให้ทีมชาติไทยยังมีหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบที่สอง
เพราะสถานการณ์ของทั้งสามทีมยังต้องรอลุ้นกันในนัดสุดท้ายครับ
ซึ่งไทยก็เคยเสมอกับเกาหลีเหนือในรอบคัดเลือก
ดังนั้นเกมนี้ตนเองก็ยังหวังว่าทีมไทยจะทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของแผนการเล่นยังต้องดูนะครับว่า
ตัวจริงที่ลงสนามมาตลอดสองเกมจะมีปัญหาในเรื่องความฟิตหรือไม่
ก่อนจะตัดสินใจเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นในนัดที่จะพบกับเกาหลีเหนือ

เพราะนี่คือเกมชี้ชะตาและต้องเล่นให้เหมือนนัดชิงชนะเลิศครับ
แท็กติกเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับ
เรามีหลายระบบหลายวิธีการอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผู้เล่นเนี่ย
มันแมทชิงนะครับนะครับเราคงไม่สามารถที่จะทดลองอ่า
เอาคนนู้นคนนี้เข้ามานะครับต้องดูความ เหมาะสมแล้วก็ดูพลัง
นะของคนที่เล่นสิบเอ็ดตัวแรกมานะหมดไหมล้าไหมกรอบไหม
แล้วคนอื่นทดแทนได้ไหมแต่ตัวทดแทนก็มีอยู่แล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องรีบใช้ทุกคนเลยหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้ยังกำชับให้นักเตะ
เรียนรู้ความผิดพลาดจากเกมพบกับทีมชาติญี่ปุ่น โดยในเกมดังกล่าวนั้น
ผู้เล่นสูญเสียตำแหน่งในช่วงท้ายเกม และต้องนำมาปรับใช้กับเกมเจอกับเกาหลีเหนือครับ
การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก นะครับ
มีการนำเอาสัญลักษณ์ของการแข่งขันมาใช้ นั่นก็คือเจ้าสุนัขจิ้งจอกนามว่านาจิมครับ
ไปติดตามเรื่องราวของมัสคอตตัวนี้จากรายงานครับ มัสคอตหน้าตาน่ารักตัวนี้มีชื่อว่านาจิมค่ะ
ดูจากหูและหางก็คงรู้แล้วว่าเจ้านี่คือสุนัขจิ้งจอก แต่มันไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกธรรมดา
น้ำหนักเฉลี่ยไม่เกิน สอง กิโลกรัม เมื่อเทียบไซส์กับสุนัขบ้าน จะมีขนาดเท่ากับชิวาว่าเท่านั้น
ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในทะเลทราย เหตุผลที่ประเทศกาตาร์
เลือกเจ้าจิ้งจอกทะเลทรายนี้มาเป็นมัสคอตหรือสัตว์นำโชคประจำการแข่งขัน
ฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้
เนื่องมาจากคุณลักษณะเฉพาะของมันอย่างความฉลาดหลักแหลมและความเร็ว
กับรูปร่างที่เล็กเปรียบเหมือนนักเตะในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ที่ยังไม่โตเต็มที่
แต่ก็มีความสามารถปราดเปรียวและพร้อมที่จะก้าวไปเป็นนักเตะดาวเด่น
ในวงการฟุตบอลต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะครับอยู่ใจกลางกรุงโดฮา
นั่นก็คือหอคอยโดฮาทาวเวอร์นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งรวมนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางมาที่ประเทศกาตาร์ครับติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
กลุ่มตึกสูงในเขตเศรษฐกิจของนครโดฮาประเทศกาตาร์ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งเช่นกัน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเก็บภาพสวยๆของตึกสูงๆที่มีรูปทรงแปลกตาตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเล
และด้านหลังดิฉันนี้ก็คือกลุ่มอาคารที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ
อาคารนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้า และแล้วเสร็จในปี สองพันสิบสอง ค่ะ
ภายในมีทั้งสำนักงาน โรงแรม จุดชมวิว และภัตตาคาร
ฝั่งตรงข้ามเป็นอ่าวเปอร์เซีย ในช่วงเย็นนั้นจะมีนักท่องเที่ยวและคนพื้นเมือง พาครอบครัวมาปิกนิกและร่องเรือโบราณชมวิว
โดยรัฐบาลได้จัดทำพื้นที่เป็นสวนหย่อมขนาดใหญ่ แม้ว่าแดดจะแรงแต่อากาศโดยรวมก็ยังเย็นสบาย
ในชุดอายุไม่เกิน๒๓ปีส่งตรงจากประเทศกาต้า
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ